เรื่องของยาเสพติดเอ่ยพนันเอยที่ถือว่าเป็นภัยสังคมนะคะ

ล่าสุดค่ะทหารฝ่ายปกครองตำรวจจังหวัดเชียงใหม่ก็บุกจับ
โต๊ะพนันบอลสองรายนะคะซึ่งเปิดให้แทงผ่านทางไลน์
โอนเงินผ่านพร้อมเพย์ก็มีลูกค้าเนี่ยไปแทงไปร่วมพนันกันอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
หัวหน้าชุดจับกลุ่มนะคะได้นำหมายค้นแจ้งเจ้ามือในสถานบริการโต๊ะพนันบอล
ที่เปิดรับแทงผ่านทางไลน์แล้วก็เปิดให้ลูกค้าเข้ามาเล่นภายในโต๊ะ
ซึ่งมีผู้ปกครองมาร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่ามีการปล่อยให้เยาวชนเข้าไปมั่วสุมแทงพนันออนไลน์กันมากมายเลยค่ะ
ทางหัวหน้าชุดจับกลุ่มและทีมนี้นะคะก็แยกย้ายกันดำเนินการ
จุดแรกตรวจค้นที่ตึกแถวร้านไฮวินเบดบริเวณด้านข้างตลาดเจ็ดยอดพลาซ่าตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
มีนางสาวกฎนิชากีรติธีรทัศน์รับเป็นเจ้ามือโต๊ะพนันบอล
มีผู้เล่นสองคนสามารถยึดของกลางเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ครบชุด ยี่สิบสี่ ชุดนะคะ
เครื่องปริ้นสลิปสามเครื่องโทรศัพท์มือถือสองเครื่องและเงินสด สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาท
พร้อมกับโพยฟุตบอลต่างประเทศบัญชีรายชื่อลูกค้าที่แทงผ่านไลน์อีกจำนวนหนึ่ง
และมีหลักฐานการโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ด้วยนี่จุดแรกนะคะ
บริเวณด้านหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซอยหกตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
มีนายนาราชิตทองคำจันทร์รับเป็นเจ้ามือโต๊ะพนันบอลผู้เล่นสองคน
ก็สามารถยึดของกลางเป็นคอมพิวเตอร์ครบชุดได้แปดชุดนะคะ
เงินสดอีก สี่พันหกร้อยหกสิบ บาท ก็ส่งตัวผู้ต้องหาและก็ของกลาง
ให้กับพนักงานสอบสวนสพภูพิงราชนิเวศเมืองเชียงใหม่
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ